คุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้นะครับที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์กลางเมืองเบตงคุณผู้ชมครับ
มันเกิดไฟไหม้ขึ้นมาข้างร้านเนี่ยเป็นโฮสเทล
ซึ่งมีต่างชาติมีคนไปอยู่แต่ในร้านยังมีเจ้าของร้านอยู่ด้วย
สุดท้ายเรื่องนี้มันเหตุการณ์เศร้าเกิดขึ้นเพราะว่าเจ้าของร้านหนีออกมาไม่ทัน
ถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตนะครับในส่วนของโฮสเทลข้างทุกคนต้องวิ่งหนีตายออกมานะครับ
เนี่ยมันเป็นตึกแถวนะตึกแถวสองชั้นปลูกติดกันอยู่สิบห้าห้องนะฮะ
เป็นอาคารราชพัสดุนะฮะอยู่ห่างจากวงเวียนหอนาฬิกาของเทศบาลเมืองเบตงประมาณสองร้อยเมตร
ดับเพลิงเข้าไปนะต้องใช้ครีมตัดเพราะอะไรคือมันเข้าไม่ได้มันมีประตูเหล็กเห็นไหมที่เลื่อน
แล้วด้านบนมันก็มีเหล็กดัดอยู่ด้วยต้องขึ้นไปชั้นสองทุบกระจกหน้าต่างตัดลูกกงเหล็กดัดฉีดน้ำเข้าไป

คือร้านซ่อมรถจักรยานยนต์มันมีทั้งยางรถยนต์ น้ำมันเครื่องทุกอย่างติดไฟอย่างดีโหมเข้าไป
ทำให้เพลิงไหม้เร็วแรงมาก
สุดท้ายต้องประสานรถดับเพลิงจากพื้นที่อบตยะมรม
แล้วก็รถดับเพลิงของเทศบาลของท่าอากาศยานเบตงมาช่วย
หลังจากที่รอกันอยู่เนี่ยดับเพลิงอยู่มีเสียงระเบิดดังขึ้น
ตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่หลายครั้งเพราะด้านในมีน้ำมันนะ

ต้องรีบขนของหนีออกมาหนีตายออกมา
สุดท้ายใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งควบคุมเพลิงได้
แต่ยังมีเพลิงปะทุอยู่ด้านในเป็นระยะระยะ

ไปตรวจสอบด้านในความเสียหายสุดท้ายเนี่ย
ห้องแถวตรงนี้เพลิงมันลุกลามไปห้าห้อง
แต่ว่าด้านในร้านซ่อมรถจักรยานยนต์เนี่ยมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ค่ะ
แล้วก็อยู่ในห้องด้านหลังบริเวณชั้นสองของบ้านเหมือนเป็นห้องนอนนะครับ
ทราบชื่อคือนายวิชัยอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นเจ้าของร้านนั่นแหละนะ
ความเสียหายเยอะแต่ว่าเรื่องของต้นเพลิงต้นเหตุ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันก่อนว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
เพราะตอนนั้นคนเขาก็หลับกันหมดเลย
เบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย